คุณผู้ชมครับพาไปดูรถเบ้นสักคันหนึ่งผมเชื่อว่ารถเบ้นใครก็ชอบ
มันรถแล้วมันแบบว่ามันรถหรูใช่ไหม
แต่ว่าเบ้นคันนี้แปลกแล้วก็แตกต่างออกไป ทำไมอะ
เขาบอกว่าเป็นรถเบนส์หนึ่งเดียวในโลก
จริงเหรอเพราะว่าเขามีเหรียญติดอยู่เต็มไปหมดเลย
ขอไข่ห้าเจ็ดสี่เพียงคันเดียว
ในประเทศไทยแล้วผมว่าน่าจะเป็นคันเดียวในโลก ค่ะ
ที่ทั้งคันเนี่ยติดเต็มไปด้วยเหรียญซึ่งเป็นเหรียญในรุ่นตั้งแต่รสี่ถึงรเก้า
ประมาณห้าร้อยรุ่นกว่า สามหมื่น เหรียญ โอ้เยอะมาก
คือรวมแล้วน่าจะหลายสิบล้านบาทนะครับ
คุณผู้ชมครับรวมราคาทั้งราคาพระ ราคาเหรียญราคารถ
โอ้โห ประเมินค่าไม่ได้นะ รถคันนี้นะครับเป็นของนายชัยฤทธิ์โสพลโพไคนะครับ ใช่ค่ะ
อายุห้าสิบเก้าปีเขาเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ขุนโสพลโพไข่
ซึ่งได้ทำพิธีเปิดตลาดพระเครื่องตรงข้ามสถานีขนส่งกำแพงเพชร
ก็แน่นอนแล้วครับมีคนที่นิยมชมชอบแบบนี้ก็คือนักสะสมพระเครื่อง
ก็นำพระเครื่องมาเปิดแลกเปลี่ยนมากกว่าสองร้อยแผงก็ว่ากันไปนะครับ
โดยนายชะริดเปิดเผยว่าคุณตาเนี่ยก็คือขุนโสพลโพไข่
เป็นนักสะสมเหรียญเก่าและแม่ก็ได้เก็บสะสมเหรียญทุกชนิดมานานกว่า
เจ็ดสิบปี คิดดูแล้วกันเจ็ด สิบปี เก็บสะสมเอาไว้มาก โอ้โห เก่าแก่มากนะคะ
ก็เลยมีเหรียญมากกว่าหนึ่งแสนเหรียญ
เขาบอกว่ามีทุกรุ่นทุกแบบทุกราคา สมบัติทั้งหมดเนี่ยไม่เคยขายแม้แต่เหรียญเดียว
เพราะว่าถือว่าเป็นของสะสมของบรรพบุรุษ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยและผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลก
สามารถเดินทางไปชมได้เขาบอกว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดในการเข้าชมนะ
ฟรีฮะ ดีเลยค่ะ แม่เยี่ยมไปเลยนะคะ
หนึ่งเดียวในโลกเรารักในหลวงจริงรถคันนี้เหมือนเคยเป็นข่าวมาตลอดแล้ว
ไปออกงานตามพิพิธภัณฑ์หรือว่างานของเก่าเนี่ยบ่อยครั้งนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือใครอยากเห็นของเก่าแบบนี้
เราได้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของเหรียญด้วยนะ
ไปดูไปศึกษากันได้นะคุณผู้ชม